ล่าสุดนะครับทางสโมสรครับได้มีออกแถลงการ
ออกมาแล้วนะครับว่ายุติสัญญากับแข้งโหดรายนี้

วัดโบซิตี้ได้ประกาศยกเลิกสัญญากับสุทนกุลมัย
หลังก่อเรื่องอื้อเฉาในศึกไทยลีกสี่รอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง
โดยสุทนเข้าไปหวดอภิรัตหิมขาวนักเตะของปัตตานีเต็มแรงนะครับจนเล่นต่อไม่ไหว
และหลังจากถูกส่งโรงพยาบาลนะครับผลที่ออกมาครับบาดเจ็บถึงขั้นหูฉีกเย็บ สิบสี่ เข็ม
แก้วหูร้าวซี่โครงล้าวแล้วก็มีเลือดข้างในสมองด้วยนะครับ
วัดโบซิตี้ชี้แจงว่าสุทนทำเกินกว่าเหตุจนเพื่อนร่วมอาชีพบาดเจ็บ
รวมถึงทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสรเสียหาย
จึงลงโทษเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เยาวชนและก็วงการฟุตบอลไทยนะครับ
ทางวัดบวชซิตี้เองก็ได้แจ้งมาด้วยนะครับว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของนักเตะปัตตานี เอฟ ซี
หรือว่าคุณอภิรัตหิมขาวด้วยนะครับ
ส่วนอีกเรื่องนะครับกรณีที่ศาลกีฬาโลกเตรียมตัดสินในวันนี้นะครับ
ซึ่งศรีสะเกษ เอฟ ซี เรียกร้อง หก คะแนนคืนจากฟีฟ่าเรื่องค้างค่าจ้างคาเลตคารูบี้นักเตะฝรั่งเศสในปี สองพันสิบห
ซึ่งศรีสะเกษแย้งว่าเป็นผู้บริหารคนละชุดกับอีสานยูไนเต็ด
จึงไม่เป็นธรรมนะครับที่จะหักคะแนน
แต่ฟีฟ่าระบุว่าเป็นสิทธิ์การทำทีมเดียวกันศรีสะเกษจึงต้องรับผิดชอบ
ซึ่งหากฟีฟ่าคืนแต้มศรีสะเกษนะครับก็จะมี หกสิบห้า คะแนน และจบอันดับ สอง ของศึกไทยลีก สอง
ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นแทนระยองที่จะหล่นจากอันดับสามไปอยู่อันดับสี่แทน
เรื่องนี้นะครับชูศักดิ์ศรีภูมิกุญซือของระยองกล่าวว่า
เรื่องนี้อยู่นอกเหนือจากอำนาจทุกทีมต่างก็แข่งกันมาทั้งปีและอยากชนะ
แต่หากเขาแพ้ก็จะสู้ต่อไปแต่จะสู้แบบไหนต้องดูกันอีกทีนะครับ
ส่วนฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีโค้
ครั้งที่ สิบเอ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ห้า โซนภาคเหนือตอนล่างนะครับ

รอบชิงชัยนาทฮอนบิลชุดสีน้ำเงินเสมอกับพิษณุโลก
ก่อนที่ชัยนาทจะได้ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ
ชนะไปหนึ่งต่อศูนย์คว้าแชมป์กลุ่มสมัยที่สอง

รับถ้วยและทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนรองแชมป์พิศนุโลกนะครับรับ ห้าพัน บาท
โดยศิวพลสิทธิศักดิ์ของพิศนุโลกคว้าดาวซันโวทำไป สาม ประตู
ส่วนนักเตะยอดเยี่ยมเป็นของธีรพงษ์ยังดีของชัยนาทรับทุนการศึกษา สามพัน บาททั้งคู่ครับ